คนใจบาปเท่านั้นที่ทำได้
ถ้าคุณผู้ชมไปเห็นสภาพของเจ้าสุนัขพันธ์ไซบีเรียนตัวหนึ่ง
ถูกฟันจมูกแทบขาดเลยนะฮะตัวนี้นะครับ
ล่าสุดแม้ว่ามันจะอาการดีขึ้นแล้ว
แต่เจ้าของสุนัขเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นฝีมือของใคร

ว่าเป็นเพื่อนบ้านซึ่งเป็นเจ้าของไก่
ที่เจ้าซูโม่เคยไปไล่กัดไก่ของเขานะครับ
นี่แหละฮะสภาพของเจ้าซูโม่สุนัขเพศผู้สีน้ำตาลขาว

ถูกฟันจมูกจนเห็นกระดูกเลยนะครับเป็นแผลเวอะหวะเกือบขาด
พร้อมระบุข้อความว่าคนใจบาปเท่านั้นที่ทำได้
แล้วก็มีชาวเน็ตจำนวนมากแชร์โพสต์นี้ออกไป
แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ส่วนใหญ่ก็แน่นอนประนามการทำร้ายสุนัข

ถึงได้ลงมือฟันสุนัขจนเจ็บขนาดนี้
นะครับนายบุญช่วยบุญเป็งแก้วอายุสามสิบเก้าปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านสันกอง

เปิดเผยนะครับว่ารับเจ้าซูโม่มาเลี้ยงตั้งแต่เขาอายุห้าเดือนแล้ว

แล้วก็อยู่กับสุนัขที่บ้านอีก เจ็ดแปด ตัว

ปกติเจ้าซูโม่มีนิสัยไม่ดุไม่เคยกัดคนเลย

เจ้าของได้ปล่อยออกจากรั้วบ้านให้มันออกไปเที่ยวซะหน่อยหนึ่งนะ
ปล่อยไปแล้วมันก็กลับมาภายในหนึ่งชั่วโมง
ปรากฏว่าเจ้าซูโม่ไปกัดไก่บ้านที่มีคนเขาเลี้ยงไว้

แต่ทีนี้เจ้าของซูโม่ก็ชดใช้เงินให้กับเจ้าของไก่ไปแปดร้อยบาท
หลังจากนั้นนะครับเวลาปล่อยเจ้าซูโม่ไปเที่ยว
จะเอาตะกร่อผ้ายืดหยุ่นได้มาครอบปากเจ้าซูโม่ไว้
เขาจะปล่อยวันละสองเวลานะในการให้เจ้าซูโม่ออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านบ้าง

กระทั่งมาถึงวันที่ สิบเก้ากรกฎาคม
ปรากฏว่าเจ้าซูโม่ถูกคนใช้มีดฟันที่ปาก
จนตะกร่อผ้าขาด แล้วก็ปากเจ้าซูโม่เป็นแผลฉีกขาด
เห็นถึงกระดูกจมูกเกือบขาด
เจ้าของเห็นแบบนี้ก็รีบพาไปเย็บแผล
ที่โรงพยาบาลสัตว์ปากทางขึ้นดอยตุงนะฮะ
โดยภรรยาสงสารก็เลยโพสต์ลงโซเชียล
เพราะว่าเจ้าซูโม่ร้องคลางทั้งคืนเลย
มันคงเจ็บมันคงปวดนะครับ
ต่อมามูลที่แห่งหนึ่งมาขอรับเจ้าซูโม่ไปรักษาต่อ
ที่คลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงราย
เพื่อป้องกันการติดเชื้อบริเวณแผลที่ถูกเย็บมา
ขณะนี้อาการของเจ้าซูโม่ดีขึ้นมาก
ก็สามารถกินอาหารได้แล้ว
และมูลที่แห่งนี้แจ้งว่าจะหาบ้านใหม่ให้เจ้าซูโม่
แต่ตัวเจ้าของซูโม่เขาก็ไม่ยอมไงคุณ
เพราะเขาก็รักเหมือนกันรักเจ้าซูโม่มาก
เมื่อรักษาหายดีแล้วแล้วก็ไม่มีอาการติดเชื้อ
ก็จะนำกลับมาเลี้ยงไว้ที่บ้านเหมือนเดิม
ส่วนใครเป็นคนลงมือฟันเจ้าซูโม่
เจ้าของคิดว่าอาจจะเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละครับ
หรือเพราะเจ้าซูโม่เคยไปกัดไก่เขาตาย
แต่ไม่ติดใจเอาความก็ไม่ได้เข้าไปแจ้งความนะครับ
เพราะว่าต้องการเพียงรักษาเจ้าซูโม่
ให้หายเป็นปกติเท่านั้นเองนะครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มคู่อริ
แล้วปรากฏว่าก็ต้องสปีดสิคะ

บาทาสิคะรออะไรเข้ามากันเยอะสักขนาดนี้เขาใส่เกียร์อะไรเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ โอ้วิ่งหนึ่งคูณพันเลยฮะ หนึ่งคูณพัน แล้วคุณคิดดูสิ
ว่าเขาใส่เกียร์อะไรแบบนี้ ก็ต้องเกียร์เนี่ยคือเร็วสุดนะคะคุณผู้ชมแล้วชาวเน็ตพอเห็นแบบนี้เขาก็จินตนาการต่อนะคะถ้าเกิดว่าพ่อหนุ่มคนนี้ปรากฏว่าไปสะดุดขาตัวเอง ล้มขึ้น มา มันจะ เป็นอะไร ขึ้นนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดที่ปากทาง โอ้โฮครับ เออนั่นสิ จะเกิดอะไร ขึ้นนะครับอืม
สระแคนอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมินะคะ เกิดขึ้นในขบวนแห่นาคที่กำลังพากันไปเข้าวัดสะทอง แต่ปรากฏว่าระหว่างทางไงค่ะ เกิดมีกลุ่มวัยรุ่นประจำหมู่บ้าน

นับสิบคนไปมีเรื่องเขม่นกับพ่อหนุ่มเสื้อแดงเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งมาร่วมงานด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าไปทำท่าไหนทำอีท่าไหนนะคะ

วัยรุ่นเจ้าถิ่นถึงไล่กรูแบบนี้ค่ะ
แล้วก็กรูเข้าไปทำร้ายร่างกาย
ก็เลยทำให้พ่อนุ่มแจ็คเก็ตสีดำแดงเนี่ยนะคะ
โอ้โหสปีดเร็วกว่านรก

แล้วด้วยอาการติดจรวดแบบนี้ก็เลยทำให้รอดพ้นจากสห
ต้องใช้คำว่าสห สหบาทา บาทา

คุณผู้ชมก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ